คุณผู้ชมคะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยพื้นที่ สี่สิบหก จังหวัด
ต้องเฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากจากฤทธิ์ของอิทธิพล
รสุมตะวันตกเฉียงใต้รวมถึงมรสุมความกดอากาศต่ำกำลังปานกลางนะคะ
ที่พาดผ่านประเทศไทยค่ะคุณผู้ชมมาดูข้อมูลที่กรมอุตุนิยมวิทยา
ได้ประกาศเตือนกันหน่อยนะคะว่าพื้นที่ต่างดังต่อไปนี้ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะคะ
สำหรับภาคเหนืออยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์พิศนุโลกพิจิตรเพชรบูรณ์นะคะ
ภาคกลางนครสวรรค์ลบบุรีสระบุรีกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออก
ก็คืออยู่ที่จังหวัดนครนายกจันทบุรีปราจินบุรีชนบุรีสะแก้วระยองและตราด
ภาคใต้ทุกจังหวัดนะคะรวมถึงภาคอีสานด้วย
จังหวัดดังกล่าวนะคะต้องระวังฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะคะ
จะเห็นว่าพื้นที่สีส้มสีแดงเนี่ยมีเต็มพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นตอนบนแล้วก็ตอนล่างเลยนะคะ
เนื่องมาจากมรสุมประจำฤดูคือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้รวมถึงร่องฝนที่พาดผ่านตอนบนค่ะ
ฝนในลักษณะนี้จะมีทั้งลมพัดแรงมีฟ้าผ่ามีฝนฟ้าขนองอากาศแปรปรวนและฟ้าปิด
ดังนั้นแล้วค่าเฉลี่ยของฝนในวันนี้จึงมีมาก สี่สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่
ส่วนภาคใต้ก็คงต้องเฝ้าระวังเรื่องคลื่นด้วยนะคะโดยเฉพาะฝั่งอันดามันค่ะ
จุดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าสามเมตรต้องงดเดินเรือในระยะนี้และงดกิจกรรมทางทะเลด้วยค่ะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลยังเป็นช่วงเวลาและเป็นช่วงสัปดาห์ที่ฝนตกชุกนะคะ
โอกาสเกิดฝนมากถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยสำหรับการเดินทางและก็ต้องเฝ้าระวังเรื่องปัญหาน้ำท่วมรอการระบายนะคะ
สำหรับใครที่จะต้องทำกิจกรรมกลางแจ้งคงต้องวางแผนการเดินทางและวางแผนกิจกรรมกันให้ดี
และจะออกจากบ้านพกร่มกันเอาไว้ด้วยนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่วันนี้สวัสดีค่ะ